คุณผู้ชมมันมีเหตุยิงกันนะคะในงานวัดที่จังหวัดพิศนุโลก
แล้วก็มีคนใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยถ่ายคลิปภาพเอาไว้ได้
มีวัยรุ่นสองคนนะคะยิงผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบ
เขาไปช่วยงานวัดแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่ลานจอดรถเลยค่ะ

นี่แหละค่ะมีหญิงสาวคนนึงเขาใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเอาไว้ได้นะคะ
คือก่อนหน้าที่จะมีเหตุยิงกันเนี่ยมีเหตุทะเลาะกันตีกันอยู่ในงานวัดนี่แหละ
เธอก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็เป็นจังหวะนี้มีคนมายิงกันพอดี
ก็เลยเห็นภาพคนร้าย ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณเพิงพักในวัดคลองแคตะวันตก
ตำบลท่าช้างอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
อย่างที่เห็นในคลิปคนก็แตกตื่นร้องกันด้วยความตกใจนะคะ
เพราะว่าได้ยินเสียงปืนนัดหนึ่งคนก็วิ่งหนีตายกันจ้าละวัน
คือถ้าสังเกตดูดีๆในคลิปก็จะเห็นนะคะว่ามีผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์หนีออกไปอย่างรวดเร็ว
ส่วนอีกคลิปก็จะเป็นลักษณะของเห็นผู้ชายคนหนึ่งนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น
แล้วก็มีคนวิ่งไปดูอาการนี่นะคะแล้วก็ร้องตะโกนให้คนมาช่วย
จนเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาเที่ยงคืน ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน

คือช่วงที่คนกำลังทยอยเดินทางกลับบ้านหลังจากไปเที่ยวงานวัด
งานวัดนี้เขามีการแสดงมีดนตรีย้อนยุคมีลิเก
พอการแสดงเลิกเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์นี้เลย
ผู้บาดเจ็บที่อยู่ในคลิปชื่อว่านายอำพลกุลมากอายุสามสิบปีค่ะ

แต่นายอำพลมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซอง
กระสุนเข้าลำตัวด้านหน้าแผลเนี่ยหลายจุดอาการสาหัส
คุณหมอก็ส่งต่อที่โรงพยาบาลพุทธชินราช
แต่สุดท้ายนายอำพลก็เสียชีวิตนะคะ
เพราะว่ากระสุนทะลุปอดแล้วก็ไปตัดเส้นเลือดใหญ่อะค่ะ เนี่ย ครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
ปลอกกระสุนปืนลูกซองสีขาวตกอยู่หนึ่งปลอก
เศษตะกัวกระสุนปืนสามชิ้น
เศษกระดาษหน้าอุดกระสุนปืนหนึ่งชิ้น
ก็เก็บไว้นำไปตรวจสอบนะคะ
พ่อของผู้ตายค่ะคุณพ่อจรูนกุลมากบอกว่าตัวเองเป็นกรรมการวัดนี้
ทางวัดจัดงานครบรอบวันมรณภาพเจ้าอาวาสวัดรูปก่อน
ก็จัดให้มีการแสดงมีดนตรีย้อนยุคมีลิเกมีตักไข่พาโชค
ลูกชายเข้าไปช่วยงานวัดบริเวณที่จอดรถในวัด

ตัวพ่อเองก็ไปช่วยดูจุดตักไข่พาโชค

เลิกการแสดงสักประมาณห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีของยี่สิบหกพฤศจิกายน

หลังจากนั้นล่ะค่ะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
ที่บริเวณเมนด้านหน้าจุดจอดรถ
ก็เลยเดินไปดูคุณพ่อบอกตกใจมากลูกชายถูกยิงนะคะ

ให้เพื่อนบ้านเอารถมารับพาลูกชายส่งโรงพยาบาล
สุดท้ายลูกชายของพ่อเสียชีวิตประมาณตีหนึ่งสี่สิบห้านาที
พันธุ์ตำรวจโทมนูลหรศาสตร์
รองผู้กำกับการสอบสวนสพพรมพิรามบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุมีผู้หญิงคนนึงเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะคะ
เพราะว่าเขากลัวว่าแฟนเขาจะถูกทำร้ายหรือเปล่า
เพราะก่อนดนตรีจะเลิกก็มีการทะเลาะกันก่อนนะคะ
ทะเลาะชกต่อยกันชุลมุนแต่ไม่รุนแรง
เพราะเจ้าหน้าที่สหระงับเหตุเอาไว้ได้ทัน
ก็เลยเนี่ยมีภาพจังหวะที่เขาบันทึกภาพเอาไว้
ช่วงที่มีคนทะเลาะกันก็เลยเห็นภาพคนร้าย
มาก่อเหตุยิงนายอำพลพอดี
ก็เลยเป็นจังหวะที่บันทึกภาพเอาไว้ได้พอดีนะคะ
คลิปอาจจะไม่ชัดมากแต่ตำรวจบอกว่าเป็นประโยชน์มาก
ก็จะลงพื้นที่หาเบาะแสคนร้ายทันทีและล่าสุดวันนี้
ตำรวจสพพรมพิรามจับคนก่อเหตุได้นะคะ
คนเป็นวัยรุ่นอายุแค่สิบหกเองค่ะ
จับได้ที่ห้องพักใกล้ท่าเข้าแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่สิบเอ็ด
ตำบลท่าโพอำเภอพรมพิราม
คนที่เป็นคนยิงเขาสารภาพ
ว่าก่อนเกิดเหตุเขาทะเลาะกับผู้ตาย
เขาอ้างนะเขาอ้างว่าผู้ตายไปต่อยเขาก่อน
ต่อยเขาไปต่อยเพื่อนในงานวัดนี่แหละ
เขาก็เลยโมโหเอาปืนลูกซองสั้นที่พกติดตัวมา
ยิงไปนัดหนึ่งแล้วก็ซ้อนท้ายรถจักรยาน
ยนต์เพื่อนอีกคนหลบหนีไป
ตำรวจคุมตัวไปชี้จุดที่โยนปืนที่ใช้ก่อเหตุ

ก็มีการประสานชุดปฏิบัติการใต้น้ำ
ของหน่วยกู้ภัยบุรพามาช่วยกันดำน้ำ

เพราะว่าเป็นหลักฐานสำคัญในการประกอบสำนวนคดี
พ่อของนายอำพลผู้เสียชีวิต
พูดทั้งน้ำตาเลยว่าเสียใจมากจริง
ลูกชายต้องมาถูกยิงเสียชีวิตแบบนี้

ว่าลูกชายไม่ได้มีนิสัยเกเรก้าวร้าวนะ

เพราะลูกชายเป็นคนขยันปกติก็ช่วยพ่อทำนา

ซึ่งพ่อก็เป็นคนกรรมการของวัดเนี่ยเขาก็ไปช่วยดูแล
ลูกชายก็อาสามาช่วยงานวัดทุกครั้ง
ช่วงเกิดเหตุก็ไปช่วยสอหอ
กลุ่มวัยรุ่นที่ต่อยกันตีกันนะคะ
พ่อก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นสาเหตุนี้มากกว่ามั้ง
ลูกชายเนี่ยเห็นว่ามีวัยรุ่นต่อยกันใช่ไหม
ก็ช่วยสอหอเขาทำงานอยู่แล้วก็เลยไปช่วยห้าม
ไม่ให้วัยรุ่นกลุ่มที่ตีกันอยู่เนี่ยมันจะบานปลายเลยเถิด
ก็เลยคาดว่าคนร้ายน่าจะไม่พอใจ
ที่ลูกชายพ่อเนี่ยไปช่วยห้ามเนี่ยค่ะก็เลยคว้าปืนมายิง
คุณพ่อบอกว่าอยากจะให้คนก่อเหตุ
มากราบขอขมาศพลูกชาย

แต่อยากจะให้มาขอขมาศพนะคะ

พอได้ยินเสียงปืนตุ้ม ผมก็วิ่ง
มาวิ่งมามาเจอลูกนอนสม
เราไม่ตั้งไม่ตั้งเป็นตัวเลข ใช่ไหม ไม่รู้จะพูดยังไงสอหอป้า
พ่นใจให้ ไปก็หอปั๊บปั๊บปั๊บ
เรียกผมก็ตะโกนเรียกรถ ให้ใครหาตะโกนไปหารถมา
ให้ลูกมาโรงพยาบาลให้ไวที่สุดเลยครับ พอเห็นบาดแผลแล้ว มันเยอะมากเลยครับ
พ่อก็ขอบคุณตำรวจสพพรมพิรามนะฮะที่จับคนร้ายได้อย่างรวดเร็วนะครับ
ขณะที่พี่ชายของนายอำพลก็ยังโศกเศร้าเหมือนกันนะครับที่จะต้องสูญเสียน้องอย่างกระทันหันนะฮะ
พี่ชายของนายอำพลบอกว่าวันเกิดเหตุเขาก็อยู่ในวัดเหมือนกัน
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นจากนั้นก็วิ่งมาหาน้องชาย
แล้วก็เป็นคนเข้าไปอุ้มน้องเป็นคนแรกนะครับ
ครอบครัวมีอยู่ด้วยกันสามพี่น้องนะครับ
นายอำพลเป็นน้องคนสุดท้องมีนิสัยจิตใจดี
ชอบช่วยเหลืองานส่วนรวมแล้วก็งานบ้าน
จะคอยช่วยเหลือพ่อทำนาเพราะว่าแม่เสียชีวิตไปสามปีแล้ว
ก็ไม่คาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัว
ส่วนศพของนายอำพลทางครอบครัวจะทำพิธีชาปนกิจศพ

ส่วนเรื่องของคดีวันนี้ตำรวจยังไม่สามารถนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปทำแผนได้
เพราะว่า ญาติญาติกับเพื่อนของผู้ตายที่รู้ข่าวเนี่ยโอ้โห
เขารอกันอยู่ในวัดอะจุดเกิดเหตุอะ เกือบหกสิบคนอะ คือ โอ้ค่ะ
ถ้าไปเนี่ยไม่รอดแน่นะครับอยู่ทั้งบริเวณสาราแล้วก็จุดต่างทั่ววัด
ตำรวจเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยนะครับตอนนี้ยังคุมตัวไว้ที่สพพรมพิราม
ก็แจ้งข้อหาไปแล้วนะครับก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เรื่องของอาวุธปืนนะที่มีการครอบครองปืนเครื่องกระสุนปืน
โดยไม่ได้รับอนุญาตการพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรนี่ เรื่องของเรื่องก็คือเรื่องของปืนใช่ไหม
พกปืนไปเที่ยวงานวัด ใช่ไหมมันก็ก่อเหตุอีกแล้ว ใช่ค่ะ นะคะ